เรื่องนี้แหละค่ะเรื่องของการจอดรถขวางทางเข้าออกหน้าบ้านกันเนี่ยนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณป้า
คุณป้าที่เขาใช้ขวานมา ทุบใช่ไหม อ่า
ค่ะ ก็มีคำสั่งของศาลออกมาให้เป็นบรรทัดฐานแล้ว

สดร้อนเลยเนี่ยคุณผู้ชม
นักข่าวของเราพาไปดูจุดเกิดเหตุ
พาไปดูลักษณะทางกายภาพว่าเอ๊ะไปดูซิ
ว่าเขาจอดรถขวางทางเข้าออกหน้าบ้านกันยังไง
ถ้าเกิดว่าดูจากบ้านเนี่ยคุณผู้ชมเขาถึงประกาศขายบ้านเลยนะคะ
ขายบ้านให้เช่าบ้านเพื่อหนีปัญหาที่เกิดขึ้น
ถ้าเกิดว่าดูจากลักษณะทางเข้าออกซึ่งเป็นถนนเนี่ย
ความกว้างของถนนสักประมาณห้าเมตร
คนที่เขาประกาศขายบ้านเพื่อหนีปัญหา
คนที่ไปจอดรถขวางหน้าบ้านเขาเนี่ยนะบอกว่า
ก็ตัดปัญหาเลยละกันทะเลาะกันบ่อยมากนัก
ไม่เอาละขี้เกียจแล้วขายบ้านตัดปัญหาไปเลยละกันนะคะ
เขาบอกว่าคือลักษณะของถนนมันแคบ
เวลาอีกฝั่งตรงข้ามมาจอดรถขวางหน้าบ้านเขา
เขาไม่สามารถที่จะเอารถเข้าไปในบ้านได้
วงเลี้ยวคือมันทำให้วงเลี้ยวแคบ
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไปเบียดหรือไปขีดขวน
ทีนี้ก่อนหน้านี้ก็เคยมีการทะเลาะวิวาส
มีการพูดคุยทั้งดีทั้งไม่ดีมาแล้วนะคะ
เขาเลยบอกว่าเอาล่ะไม่อยากให้เรื่องมันเกิดขึ้นอีกแล้ว

คู่กรณีคุณผู้ชมค่ะเจ้าของรถเนี่ยก็คือ
คุณกิ่งแก้วพรงูเหลือมนะคนนี้เป็นเจ้าของรถ
ส่วนคนที่เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย
มีสองบ้านด้วยกันบ้านแรกเนี่ยอันนี้หนักเลย

เจ้าของบ้านก็คือคุณมานิดโสภาเลิศ
ส่วนอีกบ้านหนึ่งเนี่ยนะคะลักษณะคือบ้านยังเยื้องกัน
กับเจ้าของรถก็คือบ้านของคุณนางพันนีวิริยาปภากร
อายุห้าสิบแปดปีค่ะเอาคุณมานิดก่อน
คุณมานิดเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวไปสอบถามนะ
ก็บอกว่าก็เดือดร้อนแล้วค่ะเดือดร้อนกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ทนไม่ไหวต้องมีการติดประกาศขายบ้าน
หรือให้เช่าเพื่อหนีปัญหานี่ค่ะโฉมหน้าของคุณมานิดนะคะ
พูดคุยกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าก็
คือมันเป็นปัญหามาสักประมาณ ห้าหก เดือนแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็มีการพูดคุยกันปกติ
ก็ไปบอกว่าให้มาเลื่อนรถพอนานเข้านานเข้าก็กลายเป็นปัญหา
เรื่องของการทะเลาะวิวาท ทีนี้เนี่ยเขาเลยบอกว่า ค่ะ
ตัดปัญหาขายบ้านดีกว่าให้เช่าดีกว่า

ส่วนอีกคนที่ได้รับความเดือดร้อนเช่นเดียวกัน
เยื้องกับบ้านเจ้าของรถก็คือ
คุณพันนีเนี่ยนะคะคุณพันนีบอกว่า
ก็ มีปัญหาแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
เล่าบอกว่าซื้อบ้านหลังนี้อยู่มากว่าสามสิบปี
ก่อนหน้านี้ไม่เคยประสบปัญหาอะไร
จนกระทั่งช่วงประมาณปีที่ผ่านมา
บ้านของนางกิ่งแก้วซึ่งอยู่เยื้องกันเนี่ยนะคะ
นำรถมาจอดหน้าบ้านก็เลยทำให้รถของเธอเข้าออก

เนื่องจากว่าถนนหนทางที่บอกไปคือมันแคบ
ความกว้างของถนนก็สักประมาณห้าเมตร
ช่วงแรกเนี่ยเวลาจะเข้าออกบ้านก็จะไปเรียกนะคะ
เรียกให้บ้านของคุณกิ่งแก้วมาขยับรถให้หน่อย
แต่ช่วงหลังต้องใช้เวลาในการเรียกนานขึ้น
พอมันนานขึ้นทำให้เธอรู้สึกอึดอัดใจ

พอไปเจรจาก็มีการทะเลาะวิวาท

เพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยโต้กลับมาบอกว่า
ก็เขาเนี่ยจอดหน้าบ้านของตัวเองเขาบอกมาแบบนี้นะคะ
เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยถึงตำรวจแล้วนะคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจสพปากเกร็ดลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พร้อมกับกรรมการหมู่บ้านเพื่อที่จะไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเรื่องที่มันเกิดขึ้น
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ก่อความเดือดร้อนรำคาญแล้วก็จอดรถกีดขวางอันนี้เนี่ยเปรียบเทียบปรับเป็นจำนวน หนึ่งพัน บาทนะคะ
ทีนี้ สามีของคุณกิ่งแก้วก็คือคุณภูลเนี่ยก็บอกว่ายอมรับว่า
เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นกับที่บ้านจริงนะคะ
รถของลูกสาวมาจอดหน้าบ้านขวางทางเข้าออกบ้านคนอื่นจริง
แต่ลูกสาวมักจะมาหาแค่สัปดาห์ละหนึ่งวัน จอดแต่ละครั้งก็สักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
ไม่ได้จอดค้างคืนไม่ได้จอดกันข้ามสัปดาห์
ไม่ได้จอดกันข้ามเดือนข้ามเดือนนะคะ
พออีกฝั่งหนึ่งมาแจ้งก็จะเลื่อนรถออกไปให้ทันทีแต่ก็ยอมรับว่าอาจจะมีเลื่อนรถเนี่ยล่าช้าบ้าง
เพราะว่ากำลังรับประทานอาหารกันอยู่ส่วนคุณกิ่งแก้วบอกว่า
ก็ตอนนี้ได้มีการไปขอโทษขอโทษขอโพยเพื่อนบ้านแล้วนะคะ
ที่ทำให้ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็สัญญาว่าจะไม่นำรถมาจอดหน้าบ้านอีก
หลังจากนี้ก็จะนำรถของลูกสาวมาจอดภายในบ้าน
คือลักษณะของบ้านเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนทาวน์ฮาวส์ ข้างหน้าบ้านเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาเจ้าของโครงการเขาสร้างไว้
เพื่อที่จะให้เอารถไปจอดในบ้านได้สักประมาณหนึ่งคันนะคะ
แต่ทีนี้เนี่ยข้าวของอาจจะเยอะ ก็เลยเอาของเนี่ยมาวางไว้ที่จอดรถ
รถก็เลยเข้าไปอยู่ในบ้านไม่ได้ คุณกิ่งแก้วบอกว่าขอโทษเพื่อนบ้าน ค่ะ
ที่ทำให้ได้รับความเดือดร้อนหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการขนย้ายข้าวของเนี่ยค่ะ
เอาไปเก็บในบ้านเพื่อให้ที่จอดรถภายในบ้านมันโล่ง
แล้วรถของตัวเองเนี่ยก็สามารถไปจอดภายในบ้านได้ เนี่ยคุณผู้ชมเป็นปัญหาโลกแตกนะคะ ค่ะ
ซึ่งคนต่างจังหวัดอาจจะไม่เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะไม่เข้าใจหัวอกคนเมือง
คนกรุงเทพมหานครเพราะว่าลักษณะหมู่บ้านเนี่ยคือต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
เจ้าของโครงการเขาก็สร้างทางให้มันแคบลงเพื่อที่จะให้ตัวบ้านเนี่ยขยายขึ้น
ขยายใหญ่ขึ้นแต่สิ่งที่มันตามมาเนี่ยค่ะ ปัญหาโลกแตก
แต่ละหมู่บ้านนะคะทางนิติเขาก็มีการบอกว่าแต่ละหลังให้จอดได้หนึ่งคันอยู่แล้ว
แต่บางคนก็อยู่สอง คน มีสอง คัน ก็เลยจะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นนะคะอยู่ด้วยกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ มีสอง คนสองคันค่ะ